คุณผู้ชมคะมาดูเหตุหึงหวงค่ะ
แล้วก็มีการแทงครูสอนภาษาที่เป็นผู้ชาย
เหตุการณ์มันเกิดจากว่าฝ่ายชายหึง

ไปมีสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับครูสอนภาษาผู้ชายคนนี้

ที่โรงเรียนสอนภาษาและทุบกระจกแตก
เอามีดแทงจนเสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพก็ต้องเร่งปั๊มหัวใจช่วยเหลือ
นายบัณฑิตนามวัยอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นครูสอนภาษาอังกฤษแล้วก็สอนภาษาเยอรมันนะคะ
ครูสอนภาษาคนนี้ถูกแทงที่หน้าอกซ้ายช่วงราวนม

ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยนี่คือไม่ได้สติแล้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณหกโมงเย็นของเมื่อวานนี้
โดยสิบตำรวจโทถิติพงศ์เล่งระบำตำรวจภูทรเมืองพัทยา
พร้อมกับศูนย์วิทยุสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยา
ก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนทะเลาะกันแล้วก็ใช้อาวุธมีดแทงกัน
จุดที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นสามคูหา
อยู่ติดกันภายในซอย ยี่สิบเจ็ด นาเกลือที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะ
ซึ่งอาคารพาณิชย์ตรงนี้มีชื่อว่าบ้านภาษาเซอร์วิส
ตอนที่ไปถึงเจอครูสอนภาษานอนแน่นิ่งแล้วเลือดไหลนองไปหมดเลยค่ะ
ไม่มีสติแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งปั๊มหัวใจ
ช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนแล้วก็ส่งโรงพยาบาลบางละมุง
แต่ท้ายที่สุดค่ะคุณผู้ชมเสียชีวิตนะคะ
โดยผู้เห็นเหตุการณ์คือนางสมพรคงเสมาอายุ สี่สิบแปด ปี
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุ
มีผู้ชายคนนึงเขาขี่มอเตอร์ไซค์มามาจอดหน้าร้าน
แล้วก็เดินจะไปหาครูสอนภาษา
แต่ว่าที่โรงเรียนสอนภาษาล็อกประตูเอาไว้
คนร้ายก็ใช้เท้าถีบกระจกเข้าไปค่ะ
แล้วก็เอามีดที่เตรียมมาแทงเข้าไปที่หน้าอกของครู
หลังจากนั้นคนร้ายผู้ชายนี่หลบหนีไปนะคะ
ซึ่งคนร้ายผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ย
เป็นแฟนกับสาวร้านอาหาร

ชอบคิดว่าแฟนสาวนอกใจไปมีคนอื่น
ก็คาดว่าก่อนที่จะลงมือก่อเหตุ
ทางคนที่เกาะเหตุก็คิดว่าแฟนของตัวเอง
มาชอบหรือว่ามีสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับครูสอนภาษา

แล้วตอนนั้นเห็นเห็นเห็นคนร้ายไหมฮะเห็นคนร้ายที่เข้ามาก่อเหตุไหมฮะ เขาเข้ามาถึง เขาใส่หมวกกันน็อก
เขาเข้ามาแทงเลยเหรอครับหรือว่าไง ถีบประตูเข้าไป ไม่เขาถีบประตูเข้าไปก่อน เขาก็เข้าไปแทงนั่นแหละเขาถีบประตูเข้ามาอาจารย์เขานั่งอยู่ตรงนู้น อ๋อ คือคนร้ายเข้ามาถีบ

ใช่ใช่ เขาไม่ให้ยุ่งไงเขาบอกว่าเราก็วิ่งออกมา แล้วคนร้ายก็ได้พูดไหมก่อนก่อนแทงเขามี เพราะว่า ไปยุ่งกับเมีย

ตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองพัทยาเนี่ย
จับกลุ่มตัวคนร้ายที่ก่อเหตุได้แล้ว
ผู้ชายที่ใส่เสื้อฟ้าฟ้าเขียวสวมแจ็คเก็ตสีดำเนี่ยนะคะ
คือนายเกดนรงจันสิรินุสรอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
ก็ไปจับได้ที่ร้านสะดวกซื้อที่ริมถนนพัทยานาเกลือ
เจ้าตัวก็รับสารภาพนะคะว่าได้ลงมือก่อเหตุจริง

ก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านพัก
แล้วก็จอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้ริมถนน
ส่วนมีดที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ
ก็เอาไปทิ้งในป่าบริเวณแถวที่พัก
แล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเลยนะคะ
แต่สุดท้ายไม่รอดถูกตำรวจจับกลุ่ม
นี่คือมีดที่ใช้ในการก่อเหตุค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ปมสาเหตุมาจากอะไร
คือคนก่อเหตุเขาก็บอกว่ามาจากเรื่องชู้สาว
เนื่องจากว่าไปจับได้ว่าครูสอนภาษาเนี่ย
แอบไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับแฟนสาวของเขา

ก็เลยตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา
เคลียร์ปัญหากับครูสอนภาษาผู้ชาย

ทีนี้พอมาถึงเนี่ยทางครูสอนภาษาเขาก็รีบวิ่งมาล็อกประตู
ดังนั้นนายเกดนรงค์ผู้ก่อเหตุ
เขาก็เลยเอาเท้ายันกระจกคือถีบกระจกจนแตกค่ะ

แล้วก็เอามีดที่เตรียมมาแทงจนครูสอนภาษาเสียชีวิตนะคะ
หลังจากสอบสวนแล้วตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหา

หลังจากนั้นก็คุมตัวส่งพนักงานสอบสวน